สมาร์ทปรับผ้านุ่มเข้มข้นพิเศษสูตร Active Fresh ไม่ง้อแดด ไม่กลัวฝน ไม่สนเวลา
สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่
นอกได้ ใช่มันล้วงมันไม่ทัน
วิ่งไปปัสสาวะมาเมื่อกี้นี้ วันศุกร์แล้วนะจ๊ะ

ใช่อาทิตย์นี้ไม่ได้มาเลยถ่ายละครถ่ายละครทุกวัน
ไปถ่ายละครค่ะช่วงนี้ละครเร่ง

ก็เลยเร่งเป็นอามีมากำกับแทนค่ะ
อามีอามีโชติ เออโชติรัตน์ใช่ อามีมาช่วยค่ะ อามีโชติรัตน์
ไปเรื่องแรกวันนี้ก่อนบุษราคำ
ที่หลอกดาวรถอะนะ แสบเนอะเดี๋ยวนี้เนาะ เออมา
โดนจับได้แล้วนะคือไม่ได้โดนจับหรอกคือก่อนหน้านี้นางก็ไป
ไปรายงานตัวตลอดเวลาแล้วสุดท้ายก็
ไปทำเรื่องทำราวอีกเนี่ยนี่โฉมหน้าทีนี้ทำอาย
ทีนี้ทำเป็นอายแต่ละกงหน้ากากไม่รู้กลัวโควิดนะเนี่ยอายแล้วนั่นน่ะ อืม
คือพันตำรวจเอกภาสกรทุนทรัพย์นะครับ
เป็นภูมิกับอยู่ที่สพดอนหัวล่อ
พร้อมกับทางพลตรวจโทจิรวัตรจันศรีเพชรนะฮะ

ไปจับกลุ่มตัวนางสาวบุษราคำเสาทองหรือหมวย
อายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับตามหมายจับของศาลแขวงจังหวัดชลบุรี
หมายจับด้วยกันในข้อหาช่อกงทรัพย์
เบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องหาก็ให้การภาคเศษครับ
แล้วก็บอกให้สื่อมวลชนได้ทราบกันนะครับว่า
เดี๋ยวจะให้การในชั้นศาลเท่านั้นขอไม่พูดอะไรก็แล้วกัน
นี่นะฮะทางด้านพลตรวจโทจิรวัตรได้เปิดเผยนะครับว่า
ตามการจับกลุ่มของนางสาวบุษคำในครั้งนี้เนี่ยนะฮะ
ก็เรียกว่าตามหมายจับของศาลแขวงจังหวัดชลบุรีสามหมายจับด้วยกัน
หลังมีผู้เสียหายนั้นมาแจ้งความนะครับว่า
นางสาวบุษราคำได้มาตีสนิทแล้วก็รู้จักกันทางโซเชียล
มีการติดต่อกันมาตลอดต่อมานางสาวบุษราคำนะครับ
ได้ให้เงินกับผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้ชายเนี่ยไปดาวน์รถ
หลังจากนั้นก็ตกลงไปดาวน์รถยนต์กันโดยใช้ชื่อของผู้เสียหายในการออกรถ
แล้วหลังจากนั้นก็ไปรับรถยนต์หลังจากนั้นหายไปเลย
ผู้ชายก็รับเรื่องไปนะ ก็คือรับหนี้สินนะถูกต้องไหมล่ะเวลาไปดาว
มีทั้งหมดเนี่ยนะฮะที่โดนเนี่ยนะมีสพดอนหัวร่อ
มีสพเดียวมีสพแสนศุกร์ มีสพเสม็ด นี่นะขอโทษนะฮะ
มีสพดอนหัวล่อสพแสนศุกร์สพเสม็ดสพเมืองชลบุรี
คือง่ายว่าบุษราคำอย่างที่เราเคยรู้กันมาก็คือบุษราคำจะตีสนิทผ่านโซเชียล
ก็จะทำไปความรู้จักโซเชียลนี่แหละมีการติดต่อกับผู้ชายมาตลอด
แล้วก็ให้ผู้ชายไปดาวน์รถเหมือนแบบว่าตัวเองต้องใช้มีความจำเป็นต้องใช้รถใช้อาราม
ผู้ชายก็เลยไปดาวน์รถให้ปรากฏว่าผู้ชายก็เท่ากับผู้ชายต้องรับหนี้สินถูกต้องไหม

ซื้อ คืออย่างนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเลย
คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะก็คือว่าผู้หญิงคนนี้มักจะใช้แอปพลิเคชันแล้วก็ไปเล่นกับผู้ชาย
เสร็จปุ๊บมันก็เป็นแอปหาคู่พอผู้ชายเขาเจอเนี่ยก็ใช้หน้าจริงเลยแหละคุยพูดคุยกัน
เสร็จแล้วก็แลกไลน์กันเสร็จก็คุยกันก็หลังจากนั้นเนี่ยพยายามคุยถึงเรื่องราวของความรักไปหลอกล่อเขานู่นนี่นั่นต่างๆนานา
จนสุดท้ายผู้ชายเนี่ยก็เริ่มตายใจนางก็จะพยายามบอกว่าตัวเองน่าสงสาร
ต้องนั่งรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปทำงานนะคือวันหนึ่งห้าร้อยบาท
ว่าอย่างนั้นเออบางคนก็บอกว่าไม่มีตังค์เนี่ยคือแบบลำบากเหลือเกินจะต้องแบบไปเดินทางไปทำงานทำยังไงดี
อ่าเพราะฉะนั้นน่ะที่รักช่วยหน่อยได้ไหม เอาบัตรประชาชนของที่รักเนี่ยแหละ ไปซื้อรถหน่อย ฉันเนี่ย ที่รักอืม
ฉันเนี่ยจะเป็นคนจ่ายเงินเองค่าดาว ผู้ชายก็เห็นว่าอ๋อโอเคก็คุณน่ะเป็นคนจ่ายค่าดาว
แล้วก็แค่ยืมบัตรประชาชนเขาก็ได้เขายอม ทำให้ก็คือเอาบัตรประชาชนเนี่ย ไปจัดการทำให้ ทำให้เลย
ทางนี้ก็โอนเงินไปจ่ายค่าดาวน์รถพอเสร็จปุ๊บปรากฏผู้หญิงเนี่ยไปรับรถเองนะ
แล้วก็เอารถออกไปเลย ก็นี่ก็งงคือไปเลย ใช่ผู้ชายก็อ้าวหายไปเลยแล้วทำยังไงวะ แก้วเลย
เอาบัตรกูเนี่ยไป ไปใช้ด้วย ไปเป็นคนกู้เออสุดท้ายแล้วผู้ชายก็ต้องมานั่งจ่ายหนี้รถแทน ไปใช้ด้วย ไปเป็นคนกู้ด้วย
แล้วทำอย่างนี้ตลอดมาคือก่อนหน้าที่ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยมีผู้เสียหายสองราย
ผมมาเคยไปพูดคุยมาทีนึงแล้ว ก็เหมือนกันก็มีการพูดคุยกันแล้วผู้หญิงคนนี้ก็มีการไป ตำรวจเขาก็เหมือนกับออกหมายนะ อืม
เสร็จปุ๊บผู้หญิงคนนี้ก็ต้องไปรายงานตัวผู้หญิงคนนี้ไปรายงานตัวนะ
ที่สพนั้นสพนี้สุดท้ายล่าสุดก็ไปทำแบบนี้อีก
กับชายอีกคนนึงเพิ่งเกิดเหตุเกิดได้ประมาณสักไม่ถึงเดือนเดือนนึงเนี่ยแหละ
ก็ไปสัมภาษณ์คนใหม่อีกแล้ว เหมือนเดิม
ก็ที่จริงมันมีข่าวมาช่วงหนึ่งแล้วเนาะ ใช่
ข่าวมันมาประมาณสักกี่เดือนที่แล้วตอนแรกเงียบไปแล้วข่าวนี้

อารมณ์ดีนางคารมดีแล้วนางก็ไม่หนีด้วยนะ
ตอนนั้นน่ะในช่วงนั้นแกก็ไม่หนีนางก็แบบว่าประมาณว่า
เอ่อก็ทำไมฉันก็ไม่ได้ทำอะไร ผิดนี่ ไม่ได้ทำอะไรผิด
อะไรอย่างเงี้ยแต่ที่เขาสงสัยกันคือ
นางชอบไปออกรถยี่ห้อหนึ่งเป็นยี่ห้อเดียวกัน
แต่ว่าอาจจะคนละที่อะไรอย่างเงี้แต่ว่าจะเป็นยี่ห้อนั้น

พอได้มาปุ๊บก็ส่งขายเลย
คือเหมือนกับขายเป็นรถเถื่อนรถหนีอะไรรถรถติดไฟแนนซ์

เออแล้วก็เนี่ยอยู่ดีก็

ไม่แล้วอย่างนี้เขาก็ยังจะใช้ชีวิตได้ของเขาอยู่ปกติอย่างนี้เขาก็จะหลอกคน

ใช่นางก็แบบนางก็หลอกนางไปนางก็อะไรอย่างเงี้ย
คือเอาคือจุดมุ่งหมายคือเอาบัตรประชาชนของผู้ชายนั่นแหละ

พอได้รถมาปุ๊บเอารถไปเลยแล้วก็ไปขาย ขาย
มันก็ไม่ได้ให้โดยเสน่หานะคืออันนี้เป็น ก็โดนหลอก
ไปหลอกเขาอะ แต่ว่า ผู้ชายเนี่ยซวย เพราะตามข้อกฎหมายแล้วชื่อนั้นเป็นชื่อผู้ชายนั่นน่ะสิแล้วทำยังไงถึง จะแบบ ยังไงได้หลังจากนี้
แต่ที่มันน่าแปลกคือ บางศูนย์เนี่ยผู้หญิงคนนี้ ไปเอารถเองโดยที่ผู้ชายเนี่ยไม่ได้ไปเอารถ
แล้วศูนย์เนี่ยปล่อยไปได้ยังไง มดดำเมื่อสมมุติว่าใช้ชื่อมดดำเป็นคนซื้อเนี่ย
มดดำก็ต้องเป็นคนไปเอารถเพราะมดดำต้องไปเซ็นชื่อ เขาเขียนมอบอำนาจหรือเปล่า
ไม่ไม่เขียนด้วยก็ปล่อยไปได้ ไม่แล้วปล่อยรถได้ง่ายขนาดนั้นได้ยังไง
ซึ่งอย่างเงี้ยแต่ รถเมย์ไปเอารถแทนได้ แล้ว ก็ปล่อยรถให้รถเมย์ด้วย ก็นั่นไง นี่ไงนั่น ไงมันจะเป็นไปได้ยังไง
หรือหรือโชว์รูมก็อยากจะขายเพราะก็เห็นมีบัตรประชาชนแล้วก็จบ

แม้เดี๋ยวนี้มีเงินไม่ถึงแสนก็ดาวน์รถได้แล้วไหมอะจริงไหมถ้าพูดจริงจริงอะ

ถึงแสน นั่นแหละ เขาดาวเบื้องต้นสมมติสิบเปอร์เซ็นต์เงี้ยสมมติอะจ่ายไป

ระการผ่อนก็ต้องเป็นของเจ้าของบัตร ผู้ชาย เพราะเขาเป็นคนเซ็นกู้ไง ใช่เพราะว่าชื่อเนี่ยผู้ชายเป็นคน อืม นั่นแหละซวยไป ซวยไป แล้ว นาง แล้วนางจะได้เท่ากับเท่ากับนางมีความผิด เขา แต่สวยพี่หนุ่มเคยเห็นตัวจริงไหมเขาสวย ไม่เคยไม่เคยเห็นตัวจริง
อะเพราะว่านางทำมา หลายรอบ แล้ว นั่นน่ะสิ
แรกนางยังไม่รู้สึกว่านางผิดถูกต้องไหมล่ะ
นางก็บอกนางไม่ผิด แต่เมื่อกี้เขาบอกว่าก็ดูมีความรู้
บอกไปคุยในชั้นศาลไม่คุย นางก็ไม่พูดกับ
คือวันนี้นักข่าวพยายามจะสัมภาษณ์นางถ้าพี่ดูจากข่าวเนี่ย
คือนางก็ไม่พูดนางก็แบบว่าโอเคเดี๋ยวไปรอฟังในชั้นศาลเอาแล้วกัน
คือท่าทีการตอบของนางก็ฉะฉานอยู่

ไม่เคยเจอหน้ากับผู้หญิงคนนี้เลยแต่บางคนเจอเจอตอนที่ไปไปรับไปรับรถ
มีมีคนหนึ่งไปรับไปรับให้ อืมแล้วผู้หญิงคนนี้รออยู่ข้างนอก
พอผู้ชายรับรถเสร็จปุ๊บเอารถออกมาให้

อีกหนึ่งลายก็คือผู้หญิงคนนี้ไปเอารถเองเลย
ผู้ชายไม่ได้ไปเอา แล้วก็ไปเลย ค่ะ

และทุกลายเนี่ยหลังจากได้รับรถเสร็จแล้ว

ยังมีการติดต่ออีกไหม รายล่าสุดเนี่ย
เขาก็มีการส่งไลน์ไปผู้หญิงคนนี้ก็ทักกลับมา
ผู้ชายคนนี้บอกว่าทำไมทำแบบนี้

เขาจะได้ก็ไม่ไม่ให้อะไรอย่างนี้
สุดท้ายผู้ชายก็คือไม่เคยเจอ
ก็เอารูปผู้หญิงคนนี้ไปเจอประวัติรูปผู้หญิง
ส่งไปนี่รูปหนูใช่ไหม

นี่รูปหนูใช่ไหมนี่รูปมึงใช่ไหม ไม่
แรกก็ต้องเบาก่อนสิคนเราไม่

ตั๊กก็คงไม่ใช่คงต้องใช้เขาหวังอยู่

มันโดนมาเยอะเห็นป่ะเหมือนเมื่อก่อนเคยนั่งอ่านเฟซบุ๊คไหมล่ะ

เห็นไหมนั่นไม่ใช่มือเจ็บนะนั่นน่ะ
ล็อกโดน โดนโคโค่ชาแนลไปแล้ว โคโค่ชาแนลเหรอ กุญแจ

เนอะไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน อายุยี่สิบสาม
แต่หน้าตาเขาน่ารักด้วยนะ

ท่านผู้ชมฮะอีกหนึ่งเรื่องที่กลายเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากในโลกออนไลน์ขนาดขนาดนี้ก็คือหลังจากที่เพจ เฟซบุ๊ก เนี่ย
วัดคันธารามทุ่งอ้อที่จังหวัดเชียงใหม่ที่เคยโด่งดังด้วยการนำรูปปั้นตัวการ์ตูนมาประดับวัดตอนนั้นนะฮะ
ได้แชร์ภาพหุ่นรูปปั้นเน็ตไอดอลคนดังสีตังบัวทองหรือสีตังส้มหยุด
เห็นไหมอย่างแรกมีอะไรตรงฝาผนังแล้วฝาผนังโบสถ์ทำแล้วลบไปแล้วใช่ไหมฝาผนังโบสถ์ต้องลบไหมสรุป

เหมือนจะลบหรือไม่ลบรู้สึกจะต้องลบนะ ถ้าเขาให้ลบลบ แต่ปรากฏว่าวันนี้วัดนี้เมื่อก่อนเขาไม่มีจุดเด่นอย่างนี้ จุดเด่นของเขาโดยที่จะเอาตุ๊กตาปั้นการ์ตูนเป็นการ์ตูนทั้งหลายที่เราโตกันมาเนี่ย อยู่ในวัดนะฮะอืมอือฮึ
ไว้มาประดับวัดแต่ล่าสุดเนี่ย ดังไม่ดังล่ะเน็ตไอด อลคนดังสีตังบัวทองหรือสีตังส้มหยุดเนี่ยนั่งอยู่ภายในวัดเลยแล้วที่สำคัญนี่เดี๋ยวมันจะไม่เทรนด์ต้องชูสามนิ้วด้วย ค่ะ

ต้องชูสามนิ้วด้วยผู้สื่อข่าวจึงเดินทางไปตรวจสอบที่วัดครับพบว่าหุ่นดังกล่าวเนี่ยตั้งอยู่บริเวณลานจอดรถด้านเออวัดด้านทิศเหนือโดยด้านข้างเนี่ยยังมีผลส้มวางในจานจำนวนอีกสี่ผลด้วยนะคุณดูดีๆดิ มันจะมี ส้มอะอยู่สี่ผล

ปัจจุบันเนี่ยคนไทยหาที่พึ่งที่ระลึกไม่ได้

โดยพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสไว้ว่า
ที่พึ่งเรามีอยู่สามประการคือ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์

เป็นกุศโลบายในการสอนทำให้แก่เยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ย
ที่ห่างเหินการเข้าวัดเข้าวา

อย่าไปพึ่งหาที่พึ่งยึดเหนียวอย่างเดียวอะ

ตุ๊กตาตัวเนี้ยแล้วก็ส้มสี่ผลเนี้ย

ทุกสมุทัยนิโรธมัก
ถึงเป็นส้มสี่ผลไงคุณ

เป็นแนวทางการสอนธรรมะทั้งนั้นเลย

แต่หุ่นด้านข้างที่อยู่ข้างอันนั้นเป็นหุ่นอีก

เพราะจีวอนไม่ใช่สีไม่ใช่สีทางฝั่ง

เหมือนแล้วเนน้อยมานั่งสมาธิอะไรตรงส้มหยุดล่ะ ก็นั่นไง
ก็อาจจะเป็นที่นั่งตรงนั้นอยู่พอดี แม่มันร่มเย็น
อันนี้คือหน้าพี่สิตางหรือว่าสิตาง

สิตังบัวทองกับปรากฏการณ์ส้มหยุด

ผมตอนแรกผมเห็นพี่ไก่สมพล
นี่วันนี้คนเครียดกันอีกแล้ว
เพราะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยไม่มีโควิดมาร้อยกว่าวันแล้ว
อยู่ดีปุ๊บเราได้ข่าวเกี่ยวกับโควิดในเรือนจำ

ใช่วันนี้ก็เป็นข่าวที่พูดกันมากมายทีเดียว
ทีนี้ไปทางญี่ปุ่นเองเขาก็ตะลึงกันอีกรอบนึงค่ะ
ญี่ปุ่นพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อีก สาม รายเดินทางมาจากประเทศไทย
เราก็เลยเอ๊ะแล้วยังไงนะในประเทศไทยมีหรือเปล่า
เพราะเราประกาศว่าส่วนใหญ่เดินทางมาจากเมืองนอก
ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมควบคุมโรค
ก็เปิดเผยถึงกรณีที่มีรายงานว่าพบผู้เดินทางไปประเทศญี่ปุ่น
ติดเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้าหลังจากเดินทางมาจากประเทศไทย
ทางกรมควบคุมโรคก็ขอให้ข้อมูลบอกว่า
หลังจากได้รับรายงานในเรื่องดังกล่าวแล้วเนี่ย
ก็มีการประสานไปยังจุดประสานงานกฎอนามัยระหว่างประเทศ

เพื่อที่จะสอบสวนโรคตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับกรณีดังกล่าว
ซึ่งจากการตรวจสอบรายละเอียดในเบื้องต้นก็พบว่า
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีกรณีผู้เดินทางมาจากไทยไปญี่ปุ่น
ตรวจพบการติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน ห้า เหตุการณ์ด้วยกัน
โดยสองเหตุการณ์เนี่ยเรามีการรายงานไปแล้วค่ะ
คือเหตุการณ์ชายไทยอายุยี่สิบสี่ปี
แล้วก็เหตุการณ์ชายไทยชายญี่ปุ่นอายุสี่สิบเจ็ดปี
ซึ่งล่าสุดเพิ่มอีกสามเหตุการณ์ด้วยกันนะคะ
รายที่หนึ่งก็เป็นเพศชายสัญชาติญี่ปุ่นอายุหกสิบสี่ปี
อาชีพผู้จัดการทั่วไปบริษัทแห่งหนึ่งในเขตบางนา
เดินทางเข้าประเทศไทยแล้วก็พักที่คอนโดย่านสุขุมวิทย์อืม
วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเดินทางไปต่างประเทศ
ครั้งสุดท้ายเมื่อเดือนมกราคมปีหกสาม
ในวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมค่ะก็คืนห้องพัก
แล้วก็ย้ายไปพักที่โรงแรมย่านสุขุมวิทย์
ก่อนอยู่เมืองไทยมานานแล้วนะอยู่เมืองไทยมาตั้งแต่หนึ่งเมษา
แล้วก็เดินทางกลับไปญี่ปุ่นในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมค่ะ
เมื่อไปถึงสนามบินฮาเนดะก็มีการตรวจเชื้อจากน้ำลายนะคะ

ทั้งนี้พบผู้สัมผัสจำนวนเจ็ดสิบหกคนค่ะ
ในบริษัทที่ทำงานโรงแรมที่พักแล้วก็คอนโดมิเนียม
เป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดเสี่ยงสูง ยี่สิบสอง คน
เสี่ยงต่ำอีกห้าสิบสี่คน
แล้วก็มีการตรวจหาเชื้อทางห้องปฏิบัติการนะคะ
ซึ่งก็มีผู้สัมผัสทั้งหมดเลยห้าสิบคน
ตอนนี้เช็คไปก็คือไม่พบเชื้อแต่อย่างใด
แล้วก็ยังมีอีกสองรายนะคะเป็นเพศชายสัญชาติไทยอายุยี่สิบเอ็ดปี
คนนี้เป็นนักศึกษากำลังจะเดินทางไปศึกษาที่ประเทศญี่ปุ่น
ก็ตรวจโควิดที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
ในวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาผลเป็นลบนะคะ
แต่พอเดินทางไปที่นู่นถึงญี่ปุ่นวันที่ยี่สิบเก้าสิงหา

ผ่านไปแค่แบบสองสามวันเท่านั้นเองอะนะคะ
อันนี้ไม่พบผู้สัมผัสเสี่ยงสูง
ส่วนรายที่สามเป็นผู้ชายสัญชาติไทยอายุสี่สิบสี่ปี

โดยเดินทางถึงญี่ปุ่นวันที่หนึ่งกันยายนค่ะ
ตรวจหาเชื้อจากน้ำลายผลเป็นบวก
ซึ่งจากการสอบสวนโรคในประเทศไทย

มีการเดินทางระหว่างที่ทำงานบ้าง
ถ้าอยู่ในบริเวณถนนบางนาตราด

ส่วนผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดร่วมนะคะ

ก็มียายภรรยาลูกชายหลานสาว
ไม่มีใครป่วยด้วยโรคระบบทางเดินหายใจ

แล้วก็คนไทยคนสุดท้ายอายุสี่สิบสี่ปีเนี่ยที่เขาทำเกี่ยวกับอะไรเนี่ย
เขาเดินทางไปญี่ปุ่นทุกสามเดือนอยู่แล้ว
มันก็เป็นเรื่องที่แปลกเรื่องถึงวันนี้นะฮะที่เราเพิ่งแถลงข่าว
ประเทศไทยเนี่ยนะฮะกระทรวงสาธารณสุขเขาแถลงข่าวไปแล้ว
คือกรณีพบนักบอลติดเชื้อโควิดสิบเก้า
จากการตรวจคัดกรองก่อนไทยลีก
เนี่ยนะฮะอย่างที่เขาบอกว่าเฮ้ยปรากฏเจอเว้ย
ปรากฏเจอนะครับแล้วก็ผู้อำนวยการเป็นคนแถลงข่าวเองเลย
คือเมื่อวันที่แปดกันยายนที่ผ่านมาเนี่ย
ผู้ตัดสินผู้ประเมินผู้ตัดสินคือเอาง่าย
นักกีฬาจากทุกสโมสรถูกต้องไหมครับ
ทุกสโมสรสโมสรต่างรวมบุคลากรฟุตบอลอาชีพเนี่ย
ก่อนจะเปิดหลีกเขาจะต้องตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้ากันก่อนเพื่ออะไร
เพื่อให้การแข่งขันกีฬาฟุตบอลอาชีพจะกลับมาแข่งขันต่อนัดที่ห้าในวันที่สิบสองกันยายนนี้
อดคล้องกับนโยบายด้วยล่ะของททของการท่องเที่ยวนะครับ
และการกีฬาตามมาตรการผ่อนปลนกิจการและกิจกรรมด้านการกีฬา
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าเนี่ยปรากฏตรวจไปตรวจมาเป็นยังไงฮะรถเมย์

อันนั้นก็เลยแบบว่าวันนี้ก็เป็นข่าวที่เขาพูดถึงกันค่อนข้างเยอะมากทีเดียวนะคะ
เพราะว่าเขากำลังจะมีการทำนู่นทำนี่กันถูกไหมล่ะจะมีบอลมีอะไรขึ้นมาตรวจดันเจอขึ้นมาก่อนนี่ไง
ซึ่งขณะเดียวกันในแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะ
ก็แถลงข่าวกรณีนี้ด้วยเกี่ยวกับเรื่องของพบนักฟุตบอลติดเชื้อโควิด สิบเก้า
จากการตรวจคัดกรองนะคะก่อนเตะไทยลีกโดยนักฟุตบอลที่ติดเชื้อเนี่ย
อยู่สังกัดทีมบุรีรัมยูไนเต็ดเป็นชาวอุสเบกิสถานค่ะอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ประวัติก็คือเดินทางถึงประเทศไทยวันที่สิบสามสิงหาคม
อยู่ในสถานกักกันจนครบสิบสี่วัน ตรวจ เชื้อทั้งสองครั้งไม่พบ ตรวจเชื้อไม่พบ
นี่ไง สองครั้งด้วยนะ เดินทางออกจากสถานกักกันเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคม
เดินทางกลับไปที่จังหวัดบุรีรำทันทีเลยด้วยรถตู้ของสโมสร
มีคนขับรถตู้๑คนมีการใส่หน้ากากอนามัย
สิงหาคมถึงเก้ากันยายนครับเขาก็ไปฝึกซ้อมที่สโมสรของเขานั่นแหละ
แล้วก็ใกล้กับที่พักของเขาพักอาศัยคนเดียว

ประมาณสักห้าโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งสิบเจ็ดนาฬิกา
สิบเจ็ดจุดสามศูนย์นาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกานะฮะ

ใช้รถยนต์ส่วนตัวของเพื่อนตลอดไม่ได้ใช้ขนส่งสาธารณะฮะ
แปดกันยายนมีการตรวจเชื้อโควิดสิบเก้าอีกรอบหนึ่งอืม
ก่อนจะมีการลงแข่งจริงเนี่ยโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ย
ก็เขาบอกว่าต้องเป็นไปตามข้อตกลงของสมาคมฟุตบอลถูกต้องไหม
วันที่สิบกันยายนเขาก็เดินทางเข้ามาที่แคมป์ที่สมุทรปาการเนี่ย
ด้วยสายการบินสายการบินหนึ่งด้วยกันเขาบอกว่าตลอดระยะเวลาการเดินทางเนี่ย
เขาก็ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาไม่มีอาการป่วยใดเลยนะฮะ
ก็เนี่ยแหละก็ต้องดูกันต่อไปว่าเขามาจากไหนติดมาจากไหนกันบ้าง
ใช่แต่คือเขามาประเทศไทยวันที่สิบสามสิงหา
เท่ากับคือพรุ่งนี้เขาจะเปิดสนามกันแล้วไง
ทีมที่ต้องฟาดแข้งกันละพรุ่งนี้อันนี้จะยังไง
มีเมืองทองมีบุรีรำมีอะไรอย่างเงี้ยอืม
นี่เรื่องหมาเห็นเขาบอกเป็นเดสลงเดสไลน์กัน

เขา deadline น่าจะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์มั้ง

วันที่พรุ่งนี้เป็นวันเดสไลน์

นางยังเอาหมาเดินเล่นในคอนโดอยู่เลยค่ะ

นางนี่แล้วเดินเล่นเป็นฝูงนะเธอ

นั่นน่าจะมีปานิดาด้วย

ริดา โอ้โอ้

คือช่วงเช้าก็นางก็ยังเอาสุนัขขึ้นรถยนต์ส่วนตัว

เพราะว่าตามที่เทศบาลตำบลบางภูเนี่ยเขาได้ติดประกาศหนังสือคำสั่งนั่นแหละนะ

วันนี้คนก็เลยไปติดตามชีวิตของนางเหมือนกันว่า
วันนี้นางเริ่มเก็บข้าวเก็บของนางเริ่มเก็บหมาเข้ากงนางเริ่มอะไรหรือยัง
ปรากฏชีวิตใช้ปัจจุบันทุกอย่าง
ปัจจุบันทุกอย่างยังพาหมาเดินเป็นฝูงอย่างนี้เม

นี่นี่นี่นี่ เออรถเมย์เห็นไอ้นี่อยู่แต่เขาก็บอกว่าในห้องเขาเก็บของนี่
ในห้องเขาเก็บของแต่ยังไม่เคยมีใครได้เข้าไปในห้องเขา

แต่ว่าอันนี้ก็เลยถามแกว่าอ้าวแล้วของลุงอะซอยสี่สิบเอ็ดแล้วของเขาอะซอยสี่สิบสาม

สิ่งที่แกตอบว่าไงรู้ป่ะ ที่ผมหมายความว่าห้ามอยู่ติดกัน
คือถ้าเกิดว่าคุณไปตั้งสมมุติว่าลาดพร้าว
ซอยหนึ่งกับซอยสามอย่างนี้ไม่ได้ถ้าเป็นคนอื่นเราไม่ได้
เพราะสองคนนี้เขาจะแย่งลูกค้ากัน
กันเองเขาจะเดือดร้อนกันเองแต่ถ้าเกิดกับผมเนี่ย
ไม่เป็นไร ผมเป็นเจ้าของผมรับได้ ได้ ตัวเขาเป็นคนทำ
ก็แกไม่คิดค่าแฟนชายนะแล้วก็แบบว่าแกไม่คิดค่าแฟนชาย
เพราะว่าตอนนั้นชาบูนางในต้องยอมรับว่าดังมากมากตอนแรกเมื่อวาน
ก่อนที่จะอ่านข่าวยังคิดว่าเออสงสัยเขาขายเฟรนชายจนรวย
เพราะว่าถ้าสมมุติชาบูนางในขายเฟรนชายน่าจะเป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมาก
ปรากฏเขาบอกเขาสอนด้วยทำน้ำซุปยังไง สไลด์หมูยังไงทุกอย่าง
วัตถุดิบทำยังไงถึงจะสดถึงจะอร่อย

เพราะฉะนั้นเราก็จะเลยเห็นว่าชาบูนางในมันมีทั่วประเทศเลยไง

จะหิวข้าวนะเนี่ย ซอยสี่สิบเอ็ด
เนี่ยเออเนี้ยเลิศแล้วก็เอาไข่เนี่ยอันนี้เลิศ
ปรากฏว่าของคุณลุงอะเขาบอกว่าวันนี้มีคนไปอุดหนุนแกเยอะแล้วใช่ไหม
เยอะ ตั้งแต่ วันนั้นแล้ว ตั้งแต่ คือเมื่อวานเมื่อวันเมื่อวันซืนเมื่อพอเปิด ใช่ แกน่ารักจริงๆอะอืม
พอเปิดเรื่องออกมาว่าคุณลุงเป็นเจ้าของต้นเป็นต้นตำรับ
แล้วก็เหมือนกับให้คนเอาไปใช้ได้ฟรี

ไม่ได้เป็นทุกที่หรอกเขาอาจจะมีบ้างบางสาขาเนอ
แต่วันนี้ เออพี่หนุ่มเคยจะเปิดร้านชาบูไม่ใช่เหรอคะ มีปะ คิดเคยคิดอยากจะเปิด ตอนนั้นน่ะ เราทำ ทำ
ทีวีอย่างเดียวก็ไม่เหนื่อยเหรอ อยากผมอยากเปิดร้าน ไม่หนูอยากเปิดร้านชาบู น้องไม่ต้องไปคิดจะทำ ผมอยากเปิดชาบูกับจิ้มจุ่ม เพราะพี่หนุ่ม

กัญชัยไงใช่ไหมตอนนั้น จิ้มจุ่มหนุ่มกัญชัยเออ คือเอาเอาเปลี่ยนไอ้ชื่อมันเป็นอะไรเนี่ย จิ้มแหลก ทำทีวีดีแล้วพี่ ชื่อร้านจิ้มแหลก ทีวีเถอะ ทำทีวีไม่ต้องไปคิดจะทำอย่างอื่นหรอก
เดี๋ยวก็ไปตีกับเขาอีกเธอทำทีวีอย่างเดียวก็ตีกับเขาเยอะแล้วเธอเอ้ย
อย่าไปทำเลย ลดละเลิกเถอะ อยากทำร้านชาบูกับจิ้มจุ่ม อืม
ผมชอบ กับกับก๋วยเตี๋ยวไก่ แต่เนี่ยเดี๋ยววันนึงค่อยทำ นี่คือของชอบส่วนตัว
รวมกันหมดนะ เออเพราะว่าผมมี ร้านที่ผมกินตั้งแต่เด็กไงที่ก๋วยเตี๋ยวไก่ราชวัฒน์
แต่ผมกินเนี่ยเด็ก ทุกวันนี้ก็มีผมกินอู้ ยังมีอยู่ไหมทุกวันนี้
ผมชอบมากเลยเจ้าของร้านชื่อตุ้ม นี่กินจนรู้จักเจ้าของก่อน
เมื่อก่อนสนิทกัน คุยเลยถ้าอย่างนั้น นะเว้ยพูดกับพี่มดเปิดหลัง
โอ้ตีกันสิตีนางเปิดบาร์โฮสนู่นไป เอ้าอีกเรื่องหนึ่ง
วันนี้เราก็เห็นข่าวนี้กันมาสักพักหนึ่งนะ
วันนี้เรามีอัปเดตเรื่องของรุ่นพี่มหกที่ซ้อมรุ่นน้อง
ดึงออกมาก็เจอนะน่าจะดีนะเราทาโลชั่นนะ
พี่หนุ่มก็ได้เป็นแบบพรีเซนเตอร์โปรดักต์ของมิธีสักตัว

แต่ขวดเขาน่ารักมากเลยเนาะตัวนี้มันบางดี
แล้วมันดูแบบ สุดยอด คนต่อไปคือคุณ

อ้าวเราต้องทาสิมันหอม แต่วันดีคืนดีถ้าไม่ถูกกับเขานะ
พากูเดินออกจากฉากบ่อยอยู่นะ คุณดนัยถูกไหมคะคุณดนัยถูกไหม
นี่อันนี้ของผมด้วยนะของผม

ต้องหอม บ้า

คุณรถเมย์นะ เขาบอกฮ่องกงมีการจัดประมูลเพชรไร้ที่ติ

คาดว่าราคาจะทะลุไปที่พันล้านเลยนะ

เพชรน้ำงามแบบไร้ที่ติหายาก
ที่จำหน่ายผ่านการประมูลกับราคาเคาะโต๊ะ
โต๊ะขายที่อาจจะสูงถึง๓๓๗ล้านดอลลาร์สหรัฐรัฐ
หรือว่า หนึ่งพันห้าสิบห้า ล้านบาทค่ะ
จะจัดการประมูลเพชรดังกล่าวในวันที่ห้าตุลาคมนี้ค่ะ
ท่ามกลางความสนใจจากทั่วโลก
เพชรน้ำขาวร้อยเปอร์เซ็นต์แบบไร้ที่ติด้วยค่ะ
ขนาดหนึ่งร้อยสองจุดสามเก้ากรัฐ
ถือเป็นเพชรรูปทรงไข่หรือว่าเพชรวงรีนะคะ
ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองที่เขานำมาประมูล
โดยเพชรวงรีที่ประมูลก่อนหน้านี้เนี่ย
มีขนาด หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสองแปด กรัต
เคาะขายนะคะในราคา สามสิบจุดแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณ เก้าร้อย หกสิบสาม ล้านบาทอะไร

เพชร หนึ่งร้อยสองจุดสามเก้า กรัตมาจากเพชรดิบ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กรัตนะคะ
พบในเมืองวิกเตอร์ ในรัฐ ออนเทริโอประเทศแคนาดาค่ะ

แล้วก็ใช้เวลาจิรนัยมากกว่าหนึ่งปีกว่าจะได้

ใช่ รถเมย์กำลังสายตารถเมย์ก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรกันสองคนตรงนี้ คือ ต่อไปมันยาวหนึ่งหน้านางจะไม่อ่านว่ะเอาอ่านได้เงินเท่ากัน ไม่ต้องหนุ่มหนุ่มอ่านข่าวนี้ ก็อ่านไงเดี๋ยวอ่านอันนี้ให้

ส่วนเพชรขนาดใหญ่ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของโลกมีด้วยกัน๒เม็ดคือเพชรโคอีนัว๑๐๕๖กรัฐตามหลักฐานเนี่ยขุดพบในรัฐอานทรประเทศอินเดียแต่ปัจจุบันจัดแสดงที่หอคอยแห่งลอนดอนนะคะส่วนอีกเม็ดหนึ่งเนี่ยคัลลินัน๑หรือว่าดาวใหญ่แห่งแอฟริกาอันนั้นหนัก๕๓๐๔กรัฐใหญ่มากมาจากเพชรดิบคันลินันที่ขุดพบในเมือง

ตนนั้นจอดรถถอดหมวกแล้วถามว่าไปไหนมาก็บอกว่าไปส่งเพื่อนมาคุยกันไม่กี่คำครับถูกต่อยก็ที่หน้าหลายรอบนะฮะตอนนั้นเนี่ยจำเหตุการณ์ไม่ค่อยได้เพราะหน้าเนี่ยมันมืดภาพตัดไปเลย
รู้อย่างเดียวเนี่ยนะฮะคือเจ็บบริเวณที่หัว
หลังจากถูกทำร้ายเสร็จรุ่นพี่นะฮะได้นำตัวไปส่งที่คลินิก
แล้วก็ทำการขู่ตนบอกว่า ให้บอกตัวเองว่าให้ให้ให้น้องคนนี้บอกว่าขี่รถล้ม
และรุ่นพี่เนี่ยเป็นพระเอกอีกนะมาช่วยเหลือ
พาไปโรงพยาบาล เออเนี่ยนะครับ
จากนั้นนะฮะจึงได้โทรให้แม่มารับ
แม่เนี่ยก็ถามว่าไปโดนอะไรมา
แรกๆบอกว่า รถล้มเพราะกลัวว่าไปโรงเรียนไม่ได้
แต่แม่แล้วก็ที่บ้านเนี่ยรับรู้นะว่าถูกทำร้าย

แล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะฮะไปลงบันทึกประจำวันไว้เรียบร้อยแล้ว
ส่วนทางด้านผอโรงเรียนดังกล่าว
ได้ชี้แจงทางไลน์กลุ่มครูและเครือข่ายผู้ปกครอง

บอกว่าทางโรงเรียนได้ดำเนินการสอบสวน

โดยเหตุการณ์ดังกล่าวได้ดำเนินการดังนี้
คือหนึ่งเชิญผู้ปกครองนักเรียนระดับชั้นม หก
ผู้ที่ก่อเหตุมาพบแล้วก็สืบสวน

กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก
โดยพิจารณาตัดคะแนนความประพฤติหนึ่งร้อยสิบห้าคะแนน
ทำทันบนและห้ามกระทำผิดสี่กรณี
โทษนะฮะ กระทำความผิดในสี่กรณีหนักของทางโรงเรียนนะฮะ
ซึ่ง สามเนี่ยนะฮะผู้ปกครองของนักเรียนทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ได้มีการพูดคุยแล้วก็เจรจากลายเกลี่ยกันเบื้องต้น
ผู้ปกครองของนักเรียนชั้นม หก นี่ก็รับผิดแล้วก็ยินยอม
รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการรักษาให้ด้วย

ยังคงหยุดพักรักษาอยู่ที่บ้านนะฮะ

คือตัวน้องก็น่าสงสารมากเลย
คือรุ่นพี่เขาเลยออกมาเรียกร้องความเป็นธรรม

อ่าตรงนี้แตกด้วย ต้องเย็บด้วยนะเมื่อกี้เห็นเป็นรอยเย็บใต้ตาข้างคิ้ว
เรื่องนี้ทางรุ่นพี่เขาอะว่า
รุ่นพี่ของน้องที่ลงส่งมาหาผมตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว

เขาก็ส่งบอกว่าเนี่ยพี่น้องผมโดนแบบนี้แบบนี้
ผมก็ถามว่าน้องเป็นใครเขาบอกผมคือคนที่เคยมาออกรายการพี่ อื
เกี่ยวกับเรื่องราวของรองเท้าสมัยก่อน
แล้วก็นี่แหละก็มีประเด็นที่มันเป็นประเด็นแบบนี้

รุ่นพี่อยากเป็นฮีโร่ไงให้บอกให้ให้เด็กคนนี้

ก็น่าจะเป็นแบบหมั่นไส้อะหมั่นอะ

แค่นี้คุณแม่ จริงก็ตาบวมไง

อันนี้แค่เอาเอาหมัดชกเหรอคะเลือดออกขนาดนี้เหรอ ไม่แน่ใจ เนี่ยดูดิเย็บเย็บดูดิ ไปทำอย่างนี้ไม่ถูกแล้ว ดูสิต้อง เลยนะใต้ตาด้วยนั่นน่ะ ดูเลือด
อดออกในตาด้วย แต่ที่พีคก็คือตอนแรกทางผอบอกว่า

ต้องลงสักนิดนะ ทัวร์ลงทัวร์ลงอยู่คุณถูก

เป็นระดับผู้ใหญ่อะถูกป่ะฮะนักเรียนในโรงเรียนตัวเองมีเรื่องปุ๊บเนี่ย
มันก็ต้องเคลียร์ใช่มันก็ต้องชัดเจนเข้าใจว่าเออกลัวโรงเรียนเสียชื่อ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าพอผอมามา
มายืนยันในการช่วยเหลือคนที่เขาบาดเจ็บเนี่ยคนจะยิ่งยกย่องนะ จริง
คุณไม่ได้เข้าใครออกใครแต่พอไปบอกเด็กว่าเอ้ยเดี๋ยวมีปัญหาเดี๋ยวโรงเรียน เสียชื่ออะไรเงี้ยโอ้โหไม่ใช่ ผมว่ามันไม่ใช่แล้ว อืมอืม นะ ไปเรื่องเบาๆสมองกันบ้างดีกว่า กลายเป็นภาพที่ชาวเน็ตเนี่ยต่างพากันกดไลค์กดแชร์กันใหญ่เลยนะฮะอืม อืม
หลังจากที่ผู้ใช้เฟซบุ๊ควิทยาแสงสว่างเนี่ยได้โพสต์รีวิวจุดต่างของโรงแรม
ทั้งในแล้วก็นอกห้องฮะเอาจริงก็ราคาอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาท
พร้อมระบุว่าคืนนี้นายตี้ช็อกแน่พระไม่ได้มาเอามา
นะไอ้ที่เยิ้มลงนี่คราบเลือดหรืออะไรนี่ถ้าไม่ติดฝนตกหนักนะ
ยอมไปกางเต็นท์นอนในป่าแล้วล่ะ แต่นานๆพักโรงแรมทีสองร้อยห้าสิบบาทก็ดีอยู่นะ โอ้โห
นี่คืนละสองร้อยห้าสิบบาทครับเอาละเมื่อเข้าไปในห้องปุ๊บ
นิเจอร์ในห้องเนี่ยเป็นไม้เก่าแกะสลักหมดเลย นะ อืม
ของใช้เนี่ยเขาบอกมันผูกพังแล้วล่ะตามการละเวลาเนี่ยนะครับ
ที่หลอนสุดคือคราบสีแดงเว้ย มันจะเป็นคราบสีแดงที่ไหลลงมาจากฝ้าเพดานอะ
แล้วก็แห้งติดขอบผนังเนี่ยสนิม

ไม่ผมหันไปเหลือบไปเห็น ตกใจ เห็นใช่ไหม
เก่ามันก็เป็นเธอบ้านเธอห้าสิบปีก็เป็นมีก็มีมุมอย่างนี้นะ

เออตะคงตะไคร่อะไรอย่างนี้ไงเธอ

ก็บอกว่าเนี่ยมันแห้งติดขอบผนังเลยต่อมาเจ้าตัวได้โพสต์อัปเดตอีกครั้งหนึ่ง
เป็นภาพดวงตาคล้ำเลยฮะกำลังกินซุปร้อน
พร้อมบอกว่านี่เป็นการเช็คเอาท์โรงแรมเช้าที่สุด

คือตัวเขาไม่ได้นอนไงเนี่ยเนี่ยเขาเขาทาหน้า
ขาวหรือเปล่า ทำไมหน้าเขาซีดอย่างนั้น ไม่ทำไมหน้าซีดอย่างนั้น ไม่แล้วเขาสักปะแป้งหรืออะไรอะ ช่วยได้นะคุณแม่สักยันต์อยู่นะ ก็ไม่ได้นอนไงทั้งคืน นั่นนี่
มันขาวอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ เออเขาปะแป้งน่ะ เขา

เสือช่วยไหม ตัวจะเพ่นซะก่อนแล้วนะ
แล้วก็เช็คเอาท์แต่เช้าเลยฮะ
เขาบอกไม่เคยนอนโรงแรมไหนแล้วก็เช็คเอาท์เช้าขนาดนี้
ชาวเน็ตก็เลยได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
ส่วนใหญ่เนี่ยเห็นตรงกันว่าสภาพโรงแรมน่ากลัว
ให้พักฟรีก็ไม่เอาบ้างก็แซวว่าศักยันต์เต็มตัวจะกลัวอะไร
นี่ นะ โอเคเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา เออนี่
พี่หนุ่มได้ผลนะคุณภรรยามูลคเทว่า
พี่หนุ่มพูดเลยซื้อมาใช้สองขวดเลยค่ะ
ขาวกระจ่างใสแบบเบลล่าออร่ากระจายหอมติดผิว

พี่หนุ่มค่ะเพราะพี่หนุ่มจริงเลยนะคะหนูเลยซื้อมาสองขวดเลยค่ะ

เนี่ยควรจะเชิญเป็นรายการคุณแม่สักหนึ่งช่วงขายของ
ฉันให้ทีมงานแฉไหว้รูปกัญชัยก่อน
ออกเข้ารายการทุกวันเหมือนเมื่อก่อนจะต้องไหว้พระก่อนเข้ารายการ
เป็นตัวพ่อของการขายของ

อย่านะสะกิดฉันเดินออกจากฉากมาแล้วนะ

วุฒิสะกิดใจใส่ฉันบ่อยอยู่นะบางที
หรือบางทีกูโกรธอยู่คนเดียว
หนุ่มหายโกรธตั้งแต่เมื่อไหร่โอ้โหดีมากซึมซับมากเลยครับ

พี่ธัญญาอยู่ ธัญเลศ เป็นเน็ตไอดอลของฉันไงนะเราจะก่อ ทำไมยังไง
หน้านี้เนี่ยเกิดเรื่องราวมากมายกับครอบครัวธัญญาธัญเรศเนี่ยนะกับพี่เป๊กสัญชัยเนี่ย
จนสาวธัญญาต้องยื่นคำขายสามีเนี่ย
จัดการกับปัญหาล่าสุดสถานการณ์ทุกอย่างเนี่ย
เหมือนจะดีขึ้นต้องดีขึ้นอยู่แล้วล่ะ
คุณธัญญาก็เลยได้โพสต์ภาพน่ารักของสามีกับน้องลียาเนี่ย
โดยลูกเทศก่อนนอนฮะงานนี้ก็มีเพื่อนเพื่อนแฟนแฟนคลับเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลยนี่
นี่เนาะอิงอิงสงบยังเธอ
เขาก็ออกมา เขาก็เริ่ม เข้าวัดอยู่ เข้าวัดอยู่ไหม เข้าวัดเราไปปฏิบัติธรรมอยู่ช่วงนี้เนาะ ตอนนี้นางปฏิบัติธรรมเออนางไปปฏิบัติธรรมใส่ชุดขาวเถอะ เขาตอบข้อความไอ้นี่ด้วย เขาบอกไปปฏิบัติธรรม แล้วเขาอยู่อะอุ้ย เข้าวัดเลยเหรอ เข้าวัดเข้าวัด นางไปปฏิบัติธรรม นางไป ศาลาไหน
ไปที่วัด ปฏิบัติธรรมอยู่ศาลาไหนผมก็ถามง่ายๆเออผมจะได้รู้วัดไหนศาลาไหน อืม ไม่ใช่
ไม่แน่ใจว่าอยู่สาราไหน แต่สังเกตเห็นนะแบบว่าพี่ๆผู้ชายในวงการก็จะแพ้ลูกสาวเนาะ
ฮะ แบบว่าแบบว่าพอแบบเมื่อก่อนอาจจะเป็นเสือร้ายอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเจอลูกสาวก็
หมดอย่างเงี้ย อืม อืม น่ารัก เดี๋ยวก่อนไปเรื่องติ๊กผมมีคือผมเพิ่ง
นึกออก ผมอะพักนี้เจอเรื่องแปลกๆเยอะนะ อะไรกัน
คืออย่างเรื่องของเค้กเค้กหรือหงเนี่ย
เค้กผงเนี่ยใช่ป่ะผมก็มึนไปทิ้งนะคุณรู้ป่ะว่าเมื่อเช้า
เนี้ยมีคนโทรมาหาผมเว้ยแล้วก็แล้วก็ขอพูดโทรศัพท์
คนชื่ออะไรรู้ป่ะ สดือฉุ ชื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครคือสะดือฉุ สะดือฉุ
ใครคือสดือฉุ คืออะไร จริงเขาโทรมาสวัสดีค่ะขอสายคุณสดือฉุ
แล้วผมก็เลยอัดเสียงเข้าไว้ด้วยอยากฟังไหมเออเออเอามาแล้ว

ดือชุสะดือฉุอย่างเงี้ยเหรอ สระอุเลย ไม่แล้วเขาโทรมา
คนไทยไม่มีคนชื่อสะดือฉุนะครับ

ครับ ไม่ปัญหาคือเขาบ้าไปคุยกับเขาทำไม
พี่หนุ่มไปคุยกับเขาทำไม เออ

ก็คือไอ้ตรงรูกลมๆที่อยู่ที่ท้องนะฮะ หนุ่มไม่คือ

หนุ่มฉันรู้ว่าเธอไม่อยากอ่านข่าวดารา

ไม่เขาบอกเบอร์ผมถูกเขาเอาเบอร์ผมมาจากไหนก็ไม่รู้
แล้วก็บอกว่าคนที่สดือฉุเนี่ยไปซื้อหนังสือ
เป็นหนังสือภาษาอังกฤษสั่งเขาแล้วก็ให้ติดต่อมาเบอร์นี้
ผมก็เลยอยากจะรู้ว่าใครว่าชื่อสดือฉุ
มีใครแกล้งพี่หรือเปล่า ก็นั่นไง คนก็รู้เบอร์พี่หนุ่มหมดแล้วนะเดี๋ยวเขาไปขายต่อ

อันนี้เขาโอดเลยทีเดียวบอกว่าเหลือแต่ตัว
เผยความในใจในฐานะอดีตภรรยาค่ะ

ต่อมาเจ้าตัวก็ได้เปิดเผยเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะติ๊กทำผิดพลาดเอง
ทั้งเรื่องหนี้สินแล้วก็ติดการพนันแล้วก็ให้กลับมาเป็นคู่รักกันคงไม่ได้
แต่ยังคงเป็นแม่ของลูกเสมอล่าสุดคุณติ๊กก็ได้โพสต์
ระบายความในใจถึงลูกสาวโดยระบุข้อความว่าวิจิจ๋าลูกตื่นหรือยังนะ
อยู่ตรงนี้มันมีหลายอย่างต้องปรับตัวแม่ต้องประหยัดเพราะแม่มีแต่ตัว
อาจจะไม่สบายเหมือนบ้านเราแต่แม่ก็ไม่แย่อย่างที่คิด
ตอนนี้มีพี่ใจดีเมตตาให้งานแม่มาบ้างแม่ดีใจมากเลยที่แม่จะค่อยทยอยใช้หนี้
พี่เขาไปบางส่วนสักวันเราต้องได้เจอกันสักวันแม่ต้องได้หอมกอดลูก
หวังว่าสักวันเราจะได้นอนกอดกันนะลูกอดีตช่างมันปล่อยผ่าน
ปัจจุบันให้ดีที่สุดด้วยรักจากแม่ด้วยรักจากอดีตว่าที่ภรรยา
ทำไมอีกนะคือในมุมของผมเองอะไอ้การที่จะออกมาตอกย้ำความไม่ถูกต้องของตัวเองบ่อยเนี่ย
มันเป็นเรื่องที่ดีเหรออันนี้ต้องกลับไปคิดเอาเองนะคือนั่งตอกย้ำว่าตัวเองอย่างนี้อย่างนี้
คือก็คือเหมือนกับการด่าตัวเองให้สังคมได้รับรู้ว่าตัวเองแบบเป็นนี่ตัวเองนี่
คือ คือ คำว่าอดีตช่างมันหรืออะไรก็แล้วแต่ในมุมของคำเป็นแม่เนี่ย
คุณไม่ควรจะพิมพ์มาให้ลูกโตขึ้นไปแล้วไปจำเรื่องนี้
ถูกป่ะคือสุดท้ายแล้วคุณต้องนึกถึงลูกคุณด้วยไง
ก็น่าจะจบตรงนี้ คือนี่ไม่ได้พูดคนเดียวนะทั้งคู่ เออทั้งคู่ อืม
คือต้องหยุดได้แล้วอะ ต้องหยุด ต้องหยุดสัมภาษณ์แล้วล่ะ
ก็อยู่สัมภาษณ์กันได้แล้ว คือผมบอกเลยนะสอนรามเนี่ย
ออกมาสัมภาษณ์วันที่คุยกับคุณนะนะจะมีสองมุม ถูกไหมฮะอืม
อันนี้คือไม่ได้ไม่ได้ไปกล่าวพาดพิงนะ คิดดีๆว่าหนึ่งถ้าสอนรามออกมาพูดดี อืม
คนที่ถูกเหยียบจมดินก็คือติ๊ก ถูกไหมถ้าสอนรามพูดไม่ดี
สอนรามพูดไม่ดีนะสอนรามก็จะถูกด่าว่าไม่แมนเลย
แล้วผมถามว่าสองคนนี้วันนี้คุณมองแค่วันนี้นะ จบแค่นั้นเหรอ
คุณต้องมองถึงอนาคตด้วยว่าลูกคุณโตขึ้นมาลูกเนี่ยมีเพื่อน
มีพ่อแม่มีสังคมของเขาเขาจะตอบยังไงถูกไหมครับ
เป็นเรื่องหลังบ้านอะบางทีก็ต้องไปคุยกันหลังบ้านไง
นะเออผมมองอย่างนั้นนะผมมองอย่างนั้น
คือหยุดได้แล้วเข้าใจวันนี้อาจจะต้องหารายได้หาเงินเหลือก็แล้วแต่
หาอย่างอื่นดีกว่าอย่าเดินสายออกรายการแล้วก็มานั่งประจานตัวเองอะ
ผมว่ามันไม่ถูกเรื่อง มันดูไม่ดีนะสงสารลูกจริง

บอกว่าช่วง ค่อยมาใส่ไข่กันต่อ ช่วงหน้าคุณกลับมากลับมา
ไปก่อนจะออกเบรก
โพสต์ภาพข้าวหน้าเป็ดหนึ่งห่อพร้อมระบุข้อความว่า

ห่อมาเจอแบบนี้ผมเถียงไม่ออกจริง
ข้าวหน้าเป็ดจริงใช่ไหม ทำอะไปดูสิ นี่ ก็
คือข้าวหน้าเป็ดอะ หัวเป็ดเลยอะ เป็นเป็ด จริงๆ ว้าย

คือเขาบอกมีคนแชร์ไปสองหมื่นกว่าครั้งนะฮะ
มีคนกดถูกใจกว่า เจ็ดพันห้าร้อย ครั้ง

อาจจะบอกว่าเจ้าของโพสต์อาจจะจัดฉากหรือเปล่าแล้วก็ถ่ายเพื่อเรียกเสียงฮาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้เหมือนกันเขายังไม่ แถวหน้าเป็ด แล้วเจ้าของโพสต์เขาว่าไง ไม่แต่
จะมีจริงเหรอฉันไม่เชื่อ จริงเหรอใครสั่งข้าวหน้าเป็ดอย่างนี้ก็ไปด่าที่ร้านเลยจริงๆนะ คุณแม่ทุกวัน
ที่คุณแม่เฉือนทำไมไม่เรียกว่าข้าวหนังเป็ดข้าวเนื้อเป็ดล่ะ

บ้าอันนี้นางอาจจะทำเองให้คนแบบว่ามาตื่นเต้น

ข้าวหน้าเป็ดอย่างนี้ไม่เห็นมีหน้าเลยมีแต่เนื้อ

เอามาทั้งหน้าเลยเนี่ย แปลกดี
อาทิตย์หน้ากลับมาเจอกันใหม่นะฮะ ค่ะ

สวัสดีครับสวัสดีค่ะ